พาไปดูกระแสดราม่าบนโลกโซเชียลดีกว่า
แต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมานี่แหละเขาออกไปทำคลิป
เพื่อที่จะมาบอกว่าเอ่อไปดูกันว่าระบบการเรียนภาษาอังกฤษของคนไทยเนี่ย
แย่แค่ไหน เป็นฝรั่งทดสอบระบบการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ
ก็สุ่มถามเยาวชนเป็นประโยคภาษาอังกฤษ
มีหลายประโยคอย่างที่พี่มิ้วได้บอกไปเนี่ย
อ่านี่ไง ใช่แต่แบบ feeling เขาแบบ
คือหมายถึงว่าบางครั้งคนเราเนี่ย
มันอ่านทุกอย่างจากบริบทอ่านจากสีหน้าน้ำเสียงท่าทางคือทำแบบนี้มันตั้งใจ
ใช่ค่ะเนี่ย
บางทีเด็กอาจจะฟังไม่ออกก็ได้อาจจะฟังไม่ชัด

เป็นบางครั้งแต่ก็เชื่อว่าแบบด้วยอวัจนภาษาเนี่ย
มันทำไปให้เป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็มีอีกหลายคำอีกหลายคำศัพท์
ซึ่งจริงแล้วถ้าเป็นเด็กขนาดนี้
คำศัพท์มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ถามเรื่องการมีประจำเดือนแต่ไปถามนักเรียนผู้ชาย

ใช่มันไม่ได้เป็นศัพท์เฉพาะขนาดนั้น

ใช่นะคะซึ่งนี่แหละก็กลายเป็นประเด็นดราม่า
เพราะว่าจริงแล้วพอเขาออกมาทำคลิปแบบนี้

ว่าเยาวชนผู้ถูกเลือกเป็นการพิสูจน์
ว่าการเรียนการสอนของไทยเนี่ยเน้นแกรมมา
เพื่อเรียนให้สอบผ่านมากเกินไป
แต่คลิปนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเขาบอกว่ามีการจัดฉากเกิดขึ้น
เนื่องจากมีผู้หญิงคนหนึ่งสามารถพูดคุยตอบโต้กับนายเนส
เป็นภาษาอังกฤษได้แต่ไม่ถูกนำมารวมอยู่ในคลิปนะคะ
ขณะที่น้องนักเรียนหญิงรายหนึ่งก็รู้สึกไม่พอใจ
น้องคนนี้บอกว่านายเนสไม่ได้เบลอหน้าให้ตามคำร้องขอ

ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเนทก็ออกมาชี้แจงทันควันเลยสองประเด็นสาเหตุ
ประเด็นแรกบอกว่าสาเหตุที่ไม่ได้เบลอหน้าตามคำร้องขอ
เนี่ยเนื่องจากน้องนักเรียนหญิงคนนี้เห็นแค่ด้านหลัง
ไม่เห็น ใบหน้า แล้วก็ไม่ใช่ การดูถูก แต่อย่างใด ในช่อง YouTube และ Facebook ของ ตอนนี้เรา

ขณะคุยโต้ตอบภาษาอังกฤษกับหญิงสาวที่สามารถพูดคุยได้
จากวันที่ถ่ายคลิปมีเพียงสองจากยี่สิบห้าคนเท่านั้น
ที่สามารถพูดคุยโต้ตอบเป็นภาษาอังกฤษกับเขาได้
แล้วก็ยืนยันค่ะว่าตั้งใจสะท้อนระบบการสอนภาษาอังกฤษ

จากปกติแล้วภาษาอังกฤษต้องมีการสอน
ด้วย วิธี ฟัง พูด อ่าน เขียน เช่นเดียวกันกับภาษาไทยแล้วพวกเขา แสดงความคิดเห็น
แต่ปัจจุบันมีการสอนโดยเริ่มจาก
เขียน อ่าน พูด ฟัง
จึงทำให้เยาวชนไม่สามารถพูดคุยตอบโต้ได้

ที่ทำให้คนอยากจะพูดไม่กล้าพูด
เพราะว่ากลัวถูกคนรอบข้างมองแปลกๆประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องจริงที่ระบบการศึกษาไทยเนี่ยเริ่มจากเขียนอ่านพูดฟังมากกว่าแต่ว่า ก็เป็นคนละพอยกัน แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเพราะกลัวคนอื่นมองแปลกๆอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เหมือนถามน้องนักเรียนหญิงที่หันหลังอะ
แล้วพอน้องเขาตอบเหมือนสนทนาแล้วมันตอบผิด
เขาก็มีเบะปากนะตัวเขาเองก็มีแบบสายหน้าเบา
ซึ่งจริงแล้วเราเคยได้ยินมาโดยตลอดว่าการที่เราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่น
ไม่ใช่ภาษาแม่ของเราเราไม่ควรจะอายเวลาเราพูดผิด

คนที่จะแก้ไขให้เราว่าอยู่ต้องพูดแบบนี้นะมันถึงจะถูกนะ
พูดภาษาไทยได้ ภาษาไทยยากๆคุณพูดได้ปะล่ะ

คำที่คุณไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันไปดูมหรสบหรืออะไรคำแบบนี้

คือพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคนไทยที่
รู้สึกว่าเราอยากจะฝึกภาษาอังกฤษให้ดีขึ้น

เขาก็จะยิ่งถอยกลับมาว่าเอ๊ะจริงแต่เจ้าของภาษาเขาก็ดูถูกเรานะ

คนไทยก็ไม่อยากคุยด้วยคนฝรั่งก็ยิ่งไม่อยากคุยเข้าไปใหญ่

ใช่ต่อให้เขามาขอโทษแล้วนะเขาก็มาขอโทษแล้วนะ
แต่ส่วนตัวจริงดิฉันว่าดิฉันไม่โอเคกับคลิปคลิปนี้ไง

มีสถาบันสอนภาษาอังกฤษเป็น

ใช่เป็นคลิปแบบจ้างผลิตก็คือก็รู้แต่ว่ามันสุ่มเสี่ยงมาก
คืออยากเข้าใจว่าอยากจะให้ไวรัล ไวรัลจริงๆแต่ ว่าด้านลบ คือ คน
คนดูคลิปแกล้งฝรั่งลักษณะแบบนี้มันเรื่องปกติมากเลยนะของฝรั่ง
บางทีแบบสมมุติแกล้งอะไรขำแล้วอีกคนนึงงงไม่รู้อะ
เขาก็จะแบบอะไรแบบนี้คือมันปกติแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
มันคือเรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาถูกไหม
แล้วคือมันไม่มีใครชอบหรอกที่มานั่งบอกว่าแบบ
เฮ้ยยูไม่ฉลาดอะใครชอบอะ
และที่สำคัญคือเขาเป็นเด็กและเยาวชนคุณเอาภาพเขาไปใช้
เพื่อการประชาสัมพันธ์สถาบันสอนภาษา
แล้วคุณไม่เบลอหน้าเขาเขาอายุยังน้อยเขายังเป็นเด็กนักศึกษานักเรียน
ไม่ใช่นักศึกษาพูดผิดนักเรียนอยู่เอง
เราเราฟังคำขอโทษเขาหน่อยดีไหมคะ เราเรากำลังเรียบร้อยแล้วแต่ว่าจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเขามา

นึง อ่านี่หน้าหน้านะคะไปฟังดีกว่า ค่ะ ฟัง ฟัง ค่ะ ตอนนี้ผมพยายามที่จะแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมพยายามเต็มที่ ผมรู้สึกไม่สบายใจเรื่อง

ผมนอนไม่หลับ ผม ผมไม่ค่อยกินข้าว ร่างกายผมมันสั่น
และผมผมรู้สึกไม่สบายใจ
ผมจะไม่ให้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ผมหยุดในการทำคลิปวิดีโอ
และผมจะใช้โอกาสนี้เป็นบทเรียนในชีวิตของผม
ต่อไปนี้ ผมจะระมัดระวังในการทำคลิปในช่องของผมมากกว่านี้นะครับ

และสุดท้าย ผมขอโทษ
เมื่อวันก่อนผม ได้ออกรายการ อืม
เราก็ต้องเปิดใจกว้างเขาขอโทษก็ให้อภัย

เขาก็ต้องให้โอกาสคนไทยด้วยนะคะในเรื่องของการรู้อย่างที่บอก
เราไม่ใช่เจ้าของภาษาเนาะแต่เราก็พยายามที่จะเรียนรู้

เขาก็บอกอยู่เมืองไทยก็รับรู้วัฒนธรรมของคนไทยประมาณนึง
แต่ว่าก็มีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่รู้

ก็เขาขอโทษเราก็ต้องให้โอกาส